คุณผู้ชมคะติดตามกันต่อค่ะกับเหตุการณ์นี้เป็นวัยรุ่นมาก่อเหตุเอาอีกแล้วในโรงพยาบาล คราวนี้เป็นโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีตีหนึ่งของเข้าสู่คืนวันที่เก้าแล้วเนี่ยดูสิคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นชัดๆเลยพอกรูกันเข้ามาแบบนี้นี่ขนาดเห็นไหมคะมครับีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยห้ามอยู่เนี่ยค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้ ครับ

ภ.เมืองเพชรบุรีคือตัววัยรุ่นสิบเจ็ดปีเนี่ยนะตัวเขาก็โดนตีจนหัวแตกเหมือนกันแล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีทั้งญาติแล้วก็เพื่อนของนายประกายฟ้าวัยยี่สิบปีเนี่ยอยู่หน้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลแล้วทีนี้พอในเอวัยรุ่นสิบเจ็ดปีมากับเพื่อนเนี่ย จำหน้ากันได้ไง กลุ่มของนายประกายฟ้าสิบกว่าคนเนี่ยกรูกันเข้ามาจะทำร้ายจนมันเกิดเป็นความชุลมุนวุ่นวายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ แล้วเจ้า ครับ
โรงพยาบาลเห็นท่าไม่ดีนะรีบโทรแจ้งตำรวจตำรวจก็มาระงับเหตุไว้ได้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่ดูข้าวของสิดูความชุลมุนที่มันเกิดขึ้นสิ ทีนี้ความคืบหน้าของเรื่องนี้เนี่ยนะคะมันต้องแบ่งออกเป็นสองกรณีก็คือร่วมกันก่อเหตุทะเลาะวิวาทที่ร้านหมูกระทะอันเนี้ย มันเกิดก่อน ตรงตรงนี้เนี่ยนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายคู่กรณี
ต้องรีบแจ้งให้ตำรวจเนี่ยมาเฝ้าระวังเพราะว่ากลัวว่าจะมีเหตุทะเลาะวิวาทกันเหมือนกับอย่างที่เคยออกมาเป็นข่าวก่อนหน้านี้แล้วทางโรงพยาบาลเองเนี่ยก็พยายามที่จะปิดล็อกประตูอัตโนมัติห้องฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ป่วยในห้องฉุกเฉินก็ขอชื่นชมพยาบาลหัวหน้าเวรห้องฉุกเฉินนะคะเพราะว่าทางพยาบาลหัวหน้าเวร